คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องเพื่อนบ้านเป็นปัญหาที่มีไม่รู้จักจบจากสิ้นค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะอยู่ที่ซอยวิภาวดีหกสิบสี่ในกรุงเทพ
แต่เหตุการณ์นี้มันถึงขั้นที่ว่าเพื่อนบ้านทำร้ายร่างกายกันเลยนะคะ
เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
นี่ค่ะคือเพื่อนบ้านคู่กรณีเนี่ยเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มา มากับลูกชาย มาจอด ครับ อืม
แล้วเดี๋ยวดูนะคะเดินไปที่บ้านหลังนึง โอ้โหเดือดโอ้โหนี่จ้ำอ้าวเลย
นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวจะดึงตัวผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหลังนั้นออกมา
เหรอ นี่เข้าไปดึงมาแล้วนี่ แล้วเกิดอะไรขึ้นดูนะคะ โอ้ย
มากระโดดถีบเลย ใช่ค่ะ นี่คือเพื่อนบ้านนะ นี่นะ เฮ้ย เอานี่คันนี้มาแล้ว
คุณผู้ชมดูนะคะนี่คือ ปัญหามันคืออะไรทำไมถึงขั้นต้องทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้
วันนี้เราส่งติค่ะกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับผู้เสียหายติตั้งชื่อให้เขาเป็นนามสมมุติเพราะเขาไม่อยาก
เปิดเผยชื่อแล้วคุณผู้ชมลองฟังนะติตั้งชื่อให้ว่าอะไร ชื่ออะไร
คุณหมี่เกี้ยว หมี่เกี้ยวเหรอ

คุณหมี่เกี้ยวนามสมมุติค่ะเธอก็บอกว่า
อยู่บ้านหลังนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว

เพิ่งมาอยู่ได้ปีเดียวแล้วก็มาเช่าอยู่ด้วย

แต่ว่าเมื่อสิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
เธอก็กวาดขยะอยู่หน้าบ้าน
คู่กรณีขี่รถจักรยานยนต์ออกมากับลูกชาย

คู่กรณีหันมาถามเธอเลยว่า
มองจุดจุดอะไร
ไอ้จุดคุณผู้ชมไปใส่คำพูดเอาเองก็แล้วกัน

มองมองจุดจุดอะไร
เธอก็เลยตอบไปว่าอะไร

บอกว่าก็ได้แต่ป้องกันตัวแล้วก็ร้องให้คนช่วย

ลูกชายคู่กรณีวิ่งไปถีบเลย

นี่คือแผลคุณผู้ชมดูนะคะ

และคู่กรณีที่ก่อเหตุทำร้ายเธอบอกว่า
ไปแจ้งความได้เลยนะไม่กลัวหรอกตำรวจอะ

แขนหน้าหลัง
เธอก็เลยบอกว่าสงสัยปมเหตุมันมีเรื่องที่ก่อนหน้านี้
เธอเคยไปบอกเพื่อนบ้านคนนี้เรื่องของขยะ

มันไปคุ้ยนะขยะมันกระจัดกระจาย
แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องของการเปิดปิดประตู
นี่แผลที่หน้าเธอนะคะรอยช้ำแบบนี้
ก็เลยสงสัยว่าไอ้เรื่องที่เธอไปเตือนเรื่องขยะ

อืม เราไม่เคยรู้จักเขาเลยไม่เคยพูด

กระชากหัวแม่ดึงออกไปแล้วก็กระชากเราต่อ

ต่อยที่หน้าเราด้านด้านขวาเนี่ยคือช้ำระบมไปหมดเลยทั้งตัว
ดึงแขนเรานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ

ยังไม่จบนะคะพอมีคนมาแยก
คุณตู่ข้างคนข้างหลังบ้านเขามาแยก
เขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งความนะ
มึงไปแจ้งไปเลยกูอะ รออยู่ไปเรียกตำรวจมาเลย

แล้วพอคุณตู่เขาขับรถไปเขาก็เดินกลับมาอีกนะคะ

เขาก็มีท่าทีว่ามึงจะเอาอีกไหมอะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะใช่ เดี๋ยวยังไงครับ ที่เราที่บอกกับผมว่ามึงจะเอาอีกไหมคือมัน เดินผ่านหน้า

ท้าทายบอกแค่ว่าให้ไปแจ้งความพร้อมกันเนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ค่ะ
นางนัทธวดีอายุสามสิบหกเธอบอกว่าเธอก็เจ็บเหมือนกัน
ไม่ใช่ฝั่งนั้นเจ็บฝั่งเดียว ทีเนี้ยเธอบอกว่า
เรื่องที่ท้าทายให้ไปแจ้งความจริงแล้วท้าทายในลักษณะที่ว่าไปสิ
ไปแจ้งความพร้อมกันเลยไหม แบบนี้นะคะทีเนี้ยเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยว่าอีกฝั่งนึงเขาจะให้ข้อมูลว่ายังไงนะคะ อืม
มันหลายเรื่องหลายเหตุการณ์เลยค่ะ ตั้งแต่ ก้าวขามาอยู่บ้านหลังนี้หลังแรกเรื่องอะไรบ้างครับ
เพื่อนบ้านทุกคนดีหมดเลยค่ะ มีหลังเนี่ยค่ะหมาข้างจรจัดนอกบ้าน ครับ
มันเปิดประตูได้มันฉลาดจริงๆนะคะหมา มัน ดันดันประตูค่ะเข้ามา ครับ
มันก็มาโทษแต่ว่าบ้านติ๊กเปิดประตูทิ้งไว้ ต่างคนต่างอยู่เดี๋ยวเขาก็ว่าติ๊กหาเรื่องอีกค่ะ อืม
ติ๊กก็เลยเลือกไม่พูดค่ะ เดี๋ยวมันก็มีบอลกันอีก นี่นะคะสองฝั่งนะคะ
ฝั่งที่ไปทำร้ายก็เป็นผู้หญิงไปกับลูกชาย ฝั่งที่ถูกทำร้ายก็เป็นผู้หญิงกับแม่ ครับ อืม
ทีนี้เพื่อให้สิ้นสงสัยเราก็ไปถามชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะว่าตกลงแล้วมันยังไงกันเนี่ย
เพื่อนบ้านสองหลังนี้ ก็เพื่อนบ้านทุกคนก็บอกว่าเอาจริงไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะ
มีแต่บ้านของคุณหมี่เกี้ยวหลังเดียวที่ชอบไปจับผิดบ้านหลังอื่นเพื่อนบ้านหลังอื่นก็พูดแบบนี้เหมือนกัน อืม
เพื่อนบ้านหลังนี้บอกว่าฉันยังเคยโดนเลยเขามาจับผิดเรื่องการจอดรถทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นคนดูแลหมู่บ้านสักหน่อย
ตำรวจสนทุ่งสองห้องบอกว่าความคืบหน้าทางคดีนี้อยู่ระหว่างรอใบรับรองแพทย์เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีนะคะ
ทั้งสองฝ่ายก็ต่างฝ่ายต่างแจ้งความซึ่งกันและกัน
ก็จะเรียกมาสอบปากคำเบื้องต้นก็อาจจะมีการเจรจาเพื่อยุติปัญหากันก่อน
ถ้าเจรจากลายเกลี่ยกันไม่ได้ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ก็จะจะเถียงกันยังไงจะอะไรกันยังไงก็ต้องอย่าลืมนะครับ

คือยังไงการทำร้ายกันมันก็ผิดกฎหมายคดีอาญาอยู่ดีนั่นแหละ